ดูเรื่องอุบัติเหตุกันต่อนะคะ กลับรถดูให้ดีก่อนนะ ก่อนที่จะกลับให้มันสมบูรณ์แบบดูว่ามีรถมาทางตรงหรือเปล่าเพราะมิฉะนั้นจะเกิดอุบัติเหตุแบบที่คุณผู้ชมเห็นจากกล้องวงจรปิดต่อไปนี้ค่ะใช่
เนี่ยค่ะ จะมีรถคันหนึ่งนะเขารอเขารอกลับรถเห็นไหมรถเก๋ง สีขาวๆ พอกลับรถมาแล้วจะเบียดเข้าซ้ายเลยเพราะเข้าหมู่บ้านแล้วมี รถจักรู ยานยนต์มาพอดีเนี่ยค่ะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ยห คุณประมาทมากเลยอะ มันมันกลับรถแล้วมันจะเข้าซอยเลยอะมันมันยากนะ ได้แล้วมาเบียดเขาแล้วมุมมันก็อับไม่เห็นรถจักรยานยนต์ที่เขามาทางตรงพอดีค่ะชนเขาได้รับบาดเจ็บนี่นะคะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่ายโมง

มากๆเพราะมันใกล้กับซอยทางเข้าหมู่บ้านพอดีบางคนเนี่ยอยากจะเข้าบ้านตัวเองไงไม่อยากไปกลับด้านหน้าก็กลับมาตรงนี้แหละแล้วก็ลักไก่ชิดซ้ายเลยจะได้เข้าบ้านตัวเองนี่นะคะ ชาวบ้านก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ไหม หน่วย งานที่เกี่ยวข้องปิดจุดนี้ไปเลยไหม จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุหรือว่ามีสัญญาณไฟจราจรดค่ะ นั่นสิีไหม อ่าก็แนะนำมาสองทางแบบนี้ก็ฝากไปดูแล้วกัน เออ
ปัญหานะอย่าวัวหายล้อมคอกเลยเพราะมันเกิดความสูญเสียทั้งคนเองแล้วก็ทั้งรถเองด้วยนะรถซ่อมได้แต่คนมันซ่อมไม่ได้นะ ใช่ ถ้าตายแล้วตายเลย